ไปร้านร้านหนึ่งก็บอกว่าต่อคิวกันยาวมาก
ไอ้ตัวผมนี่ก็ต้องบอกเลยนะว่า
เกลียดชังความอ้วนใครก็รู้
แต่ก็ยังสั่งขาหมูกินอยู่ดี

ร้านข้าวขาหมูแม่มาลีฮะร้าน
เนี่ยอยู่ในตลาดศูนย์การค้าจังหวัดกำแพงเพชร
ลูกค้าเนี่ยเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะว่า

ร่อย
เข้าโครงการคนละครึ่งด้วยนะ ดีมากเลยค่ะ
แบบแทบจะละลายในปากแต่ไม่ละลายในจานนะฮะ ค่ะ

น้ำซุปก็หอมอร่อยกลมกำลังดี
ลูกค้าเขาต่อคิวซื้อกันยาวมาก

ไปถามเจ้าของร้านนะครับคุณพันวลัยกายศ
เธอเล่าว่าขายข้าวขาหมูที่ตลาดศูนย์การค้าแห่งนี้หลายปีแล้ว
สูตรการต้มขาหมูเป็นของคุณแม่
ซึ่งการต้มจะต้องต้มในอุณหภูมิที่เหมาะสม
หลายระดับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเบาเดี๋ยวอุ่น
เป็นการหุงอุ่นตุ๋นตุ้มนึ่ง
ไม่ใช่ เป็นการเร่งไฟเบาไฟอะไรอย่างนี้ไง

หนังมันจะใสสีสวยและที่สำคัญนุ่มมาก
โอ้โหขนาดไหนขนาดไหน
แต่เราดูจากในภาพเราก็สังเกตเห็นได้ว่ามันน่าจะมีความนุ่มอย่างนั้นจริง
แล้วเขาบอกว่าสามารถนะใช้ไอ้ที่คีบที่คีบแบบใช้สำหรับอาหาร เลาะกระดูกออกจากเนื้อได้เลย
เมื่อกี้ที่เขาทำอะดึงออกได้เลยค่ะเนี่ยคุณดู
แล้วนอกจากนี้ยังมีข้าวมันไก่ เขาบอกอร่อยไม่แพ้กันนะครับ
ไก่นี่นุ่มละมุนแล้วก็อร่อยมันเด้งดุบหนับหนุบหนับแล้ว ข้าวมันของเขาหอมมาก
เอ้าราคายังไงบ้าง แบบธรรมดาปกติทั่วไปจานละสี่สิบบาท พิเศษจานละห้าสิบเท่าไหร่ อืม
แต่ถ้าจะสั่งมาเป็นไก่สับหรือว่าขาหมูสับมาเป็นจานจานละเจ็ดสิบบาทนะครับ
แล้วถ้าอยากจะกินไข่ไข่ฟองละห้าบาท ไม่แพง
ไม่แพงเอาไปลิ้มลองกันได้นะครับกับร้านร้านนี้ที่กำแพงเพชรนะจ๊ะ จ้า
ร้านคุณแม่ของพี่พันวลัยไปถามหาแล้วกันอยู่ในตลาดศูนย์การค้า
จังหวัดกำแพงเพชรนะจ๊ะ มากเลยเห็นแบบนี้แล้วอยากจะไปหาอะไร